สาราการประเรียนเดิมเป็นอาคารที่ศึกษาเล่าเรียนพระปริยติธรรมของภิกษุสามเณรเพราะยังไม่มีโรงเรียนพระปริยติธรรมอย่างปัจจุบัน
สาราการประเรียนนิยมสร้างเป็นอาคารโถงขนาดใหญ่สำหรับรองรับคนจำนวนมากอยู่ใกล้กับกุฏิสงฆ์โบสถ์หรือวิหาร
ศาลาการประเรียนมักใช้เป็นที่สำหรับฟังธรรมในวันพระจัดเทศมหาชาติจัดทอดผ้าป่าหรือใช้เลี้ยงพระจำนวนมากๆและมักจะมีศาลาเล็กๆอยู่ใกล้ๆเพื่อใช้เป็นที่พักเตรียมสิ่งของทำบุญของชาวบ้าน
โบราณว่าอุโบสถเป็นที่ของพระพุทธ
ศาลาการประเรียนเป็นที่ของพระธรรมคือเป็นที่เผยแผ่ธรรมและกุฏิเป็นที่สำหรับของพระสงฆ์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม